เริ่มต้นวันนี้เนี่ยไปดูประเด็นการเมืองนะครับ

ที่นายกรัฐมนตรีนั้นแถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภานะครับ

นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับ
ได้มีการแถลงนโยบายแล้วก็บอกว่ามีข้อเสนอบาง
ข้อเสนอที่จะนำกลับไปพิจารณาขณะที่การประชุมครม.นัดแรกพรุ่งนี้นะครับ
กันยายนนั้นจับตาให้ดี
มีเรื่องลดค่าครองชีพให้กับประชาชน
มาให้ทันก่อนช่วงวันชาติจีนต้นตุลาเพราะช่วงนั้นเนี่ยหยุดยาว
แล้วก็คนจีนไปเที่ยวกันเยอะอาจจะเป็นโอกาสของประเทศไทย
ในการกระตุ้นในส่วนของเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวนะครับ
นายกรัฐมนตรีครับอันนี้ภาพตั้งแต่ตอนช่วงเช้า
ให้ดูบรรยากาศกันก่อนนะฮะมาถึงสภาสักประมาณเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
สีหน้ายิ้มแย้มกล่าวถึงภาพรวมการอภิปรายเมื่อวานนี้
ว่าบรรยากาศดีครับสร้างสรรค์จัดสรรเวลาได้ดี
มีข้อเสนอบางข้อที่จะนำกลับไปพิจารณาส่วนที่เมื่อวานนี้ครับ
ต้องเข้าออกห้องประชุมบ่อยเพราะว่าเรียกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยสั่งงาน
ฝ่ายค้าเนี่ยทวงถามแหล่งที่มาของเงินนะฮะ
นายกบอกว่าได้ชี้แจงบ้างแล้วหลังจากนี้จะเข้าไปที่กระทรวงการคลังครับ
อย่าลืมว่าทางนายกเศรษฐาเนี่ยควบคลังด้วยนะครับ
วันที่สิบสี่กันยาก็คือวันพฤหัสนี้จะเอารายละเอียดไปเสนออีกรอบหนึ่ง
นอกจากนี้ครับได้บอกถึงการประชุมครม.นัดแรกวันพรุ่งนี้ว่าช่วงบ่ายครับ
สื่อเตรียมทำข่าวได้เลยจะมีการประกาศนะฮะลดค่าไฟค่าน้ำมัน
ขณะที่เรื่องของการปลดล็อกวีซ่าฟรีครับให้กับนักท่องเที่ยว
รวมทั้งจะพยายามเอานโยบายของพรรคร่วมที่เคยเสนอประชาชนในการเลือกตั้งเนี่ย
มาคุยกันด้วยเพราะว่านี่ก็เป็นรัฐบาลผสมไปนะฮะ

ไปฟังเสียงทางนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังเศรษฐาทวีสินครับ พรุ่งนี้หลังตอนบ่ายนี่น่า พี่น้องสื่อมวลชนควรเตรียมทำข่าวไว้ได้ นะครับนโยบายหลักๆไม่ว่าเป็นเรื่องเรื่องของลดค่าไฟลดค่าน้ำมัน นะครับวีซ่าฟรีนะครับหลายๆเรื่องครับ
มีเรื่อง มีเรื่อง เยอะมากครับ พรรคนี่แสดงว่า จะมี จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับประชาชนในในแบตแรกในวาระแรกในครั้งแรก ไม่เข้าใจไม่ไม่แน่ใจว่าทำให้แปลกใจหรือเซอร์ไพรส์ที่มีอะไรบ้างแต่มีนโยบายเยอะครับ ทำให้ดีสุด ราคา ที่ลงนะฮะจะประมาณสี่บาทห้าบาทได้ไหมครับ เดี๋ยวคอยฟังดีกว่านะครับไม่อยากพูดไปก่อนนะครับใจเย็นนิดนึงพรุ่งนี้บ่ายทราบแน่นอน นี่ครับรอจับตารอทำข่าวเลยนะฮะ สำหรับผู้สื่อข่าวนะครับอยากรู้เหมือนกันนะลดเซอร์ไพรส์ไหมถ้า เซอร์ไพรส์ ลดขนาดไหนนะครับ อืม ค่ะโอ้
เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าประชาชนต้องการให้แก้ไขอย่างเร่งด่วนช่วยเหลืออย่าง เร่งด่วนนะครับขณะที่บรรยากาศในห้องประชุมรัฐสภาครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะสสรัฐบาลสสฝ่ายค้านสวครับมีการสลับกันอภิปรายนะครับแล้วก็ได้ฝากรัฐบาลติติงนโยบายรัฐบาลหลายเรื่องครับอย่าง ค่ะ
การเกี่ยวกับเรื่องผู้ทำผิด เรื่องของการยึดทรัพย์
ก็จะวางแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเพื่อแถลงแก่ประชาชนอีกครั้งครับขอบพระคุณครับ
ก็เป็นการชี้แจงแล้วก็การแถลงนโยบายวันที่สองนะคะของนายกเศรษฐานะคะ